กรณีอันนี้ก็หลายคนให้ความสนใจกันมากเลย
ก็คือกรณีที่มีสองสามีภรรยาเนี่ยนะคะ
เขาจอดรถขวางรถคุณนาวินต้าที่หาดบางแสน
แล้วก็เป็นเรื่องราวถึงขั้นโพสต์ลงโซเชียลว่า
นาวินต้าเนี่ยเขียนข้อความ ว่าเขา

ก็คือทำให้นาวินต้าเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง
ทางต้าเองเนี่ยก็เข้าแจ้งความเอาผิดฐาน
หมินประมาทด้วยการโฆษณาที่ก่อให้เกิดการเสียชื่อเสียงเลยนะคะ
ล่าสุดก็คือถึงวันไกล่เกลี่ยพอดีเลย

มีการพูดคุยกันเป็นเวลานานมากนะคุณ
ชั่วโมงเกือบหนึ่งชั่วโมงได้
ซึ่งทั้งสามคนที่โพสต์ข้อความเนี่ย
ออกมาขอโทษนาวินต้ากับภรรยาก็คือคุณน้ำหวาน
แล้วก็ยอมรับผิดที่มีการกล่าวหานักแสดงหนุ่มด้วย
ซึ่งคุณนาวินต้ากับภรรยาเนี่ยเขาก็รับคำขอโทษ
แล้วก็อยากให้เรื่องนี้นะคะเป็นบทเรียนแก่สังคมด้วย
โดยฝั่งคู่กรณีเองก็จะต้องมีการโพสต์ข้อความขอโทษ
ลงในหนังสือพิมพ์เป็นเวลาสามวันด้วยกันค่ะ
น้องทั้งสามคนเขาก็ยอมรับผิดมาแล้วนะครับว่า
ข้อความที่เขาโพสต์ เขายอมรับผิด
ข้อความที่เขียนที่แปะหน้ารถ
น้องเขาเป็นคนเขียนเองนะครับ
รวมถึงตัวอักษรต่างๆที่เขียนอยู่บนรถ น้องผู้ชายก็บอกว่าเขาเป็นคนทำเองต้อง
บอกตามตรงว่าก็คืออยากที่จะให้อภัยเขาแล้วก็อยากที่จะให้โอกาสเขาได้ ปรับปรุงตัวใหม่
แล้วเราก็คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย
มันจะเป็นบทเรียนสำหรับน้องทั้งสามคนแล้วก็สำหรับคนอื่นด้วย นี่แหละค่ะสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นบทเรียนกับน้องๆทั้งสามคน
แล้วก็เป็นบทเรียนให้กับสังคมด้วยทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลัง เยอะ ใช่ต้อง โดยเฉพาะโซเชียลมีเดียเดี๋ยวนี้เนี่ยเอาผิดได้ถึงขั้นคุณติดคุกเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะกล่าวหาใครต้องระมัดระวังกันด้วยนะให้ดู กรณีนี้เป็นตัวอย่าง ๆค่ะ ใช่